เรื่องราวที่มีแชร์กันไปมากกว่าสองหมื่นครั้งกันหน่อย
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ให้ดีคือ
มีคนไปเจอคุณลุงคนนึงชื่อว่าคุณลุงเพชรนะฮะ
ไปนั่งกินข้าวเปล่าอยู่ข้างทาง

ถามไปถามมาลุงเคยทำงานแต่ตกงานเพราะโควิด
อยากกลับบ้านที่พิศนุโลกผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปช่วย
จนคุณลุงไปถึงบ้านแต่ปรากฏว่าเอ๊ะพอโพสต์ไปมันมีคนบอกว่า
มีคนเคยช่วยลุงเยอะมากแต่ที่ทางที่ลุงบอกมันแตกต่างกันไป
มันไม่ซ้ำกันคำถามคือลุงเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เออเดี๋ยวมาฟังกันหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่ต้องขอบคุณคนที่ช่วยแล้วกัน
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าคนช่วยเนี่ยน้ำจิตน้ำใจงามเหลือเกิน
ลุงกำลังนั่งกินข้าวเปล่าอยู่ข้างทางก็เลยเข้าไปถาม
ซื้อน้ำให้ซื้อขนมให้ถามว่าลุงไปไหนมาไหนแต่ลุงพูดไม่ได้
เธอก็พยายามหาปากกากระดาษให้ลุงเขียนสื่อสารกัน
ภาพที่เห็นคือลุงก้มเขียนใส่กระดาษ
ลุงบอกว่าทำงานที่โรงงานอยู่สมุทรปราการถูกเลิกจ้าง
ก็เลยไปทำงานร้านอาหารได้สองเดือน
พอมาเจอพิษโควิดสิบเก้าก็ตกงานอีกครับ
หางานทำมาสองสัปดาห์แล้วสุดท้ายในกระเป๋าเนี่ยเหลือเงินอยู่ห้าบาท
มีพอแค่ซื้อข้าวเปล่ามาถุงเดียวนั่งกินไป
แล้วก็ไปอาศัยนอนตามสาราวัด
เจ้าของโพสต์ก็เลยซื้อตัวรถทัวร์ให้ลุงกลับบ้าน
ที่จังหวัดพิศนุโลกพร้อมระบุด้วยว่าประทับใจในความสุภาพของลุง
เพราะลุงมีท่าทีเกรงใจและไม่ได้เป็นฝ่ายเรียกร้องอะไรเลย
เธอก็ถ่ายโพสต์ลำดับเหตุการณ์ไปซื้อตรงซื้อตัวอะไรก็ว่ากันไป
ที่จังหวัดพิสุนโลกต่อจากต้นโพสต์ระบุว่า
ส่งลุงเพชรจากบขศพิสุนโลกขึ้นแท็กซี่กลับบ้านที่อำเภอนครไทยเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถ่ายภาพรายงานมาในโพสต์นี้นะครับ
หลังจากมีการโพสต์ไปโอ้โหมีคนแชร์เยอะมาก
เฮ้ยผมเคยเจอลุงเพชร แล้วอีกหลายคนก็บอกว่าเคยเจอลุงเพชรเหมือนกัน
แต่ที่ที่เจอเนี่ยมันหลายที่แล้วลักษณะรูปแบบเดียวกัน
นั่งกินข้าวเปล่าอยู่เหมือนกันแต่บ้านเนี่ยบอกแตกต่างกันไป
บางคนลุงก็บอกว่าอยู่เชียงใหม่บ้างอยู่สมุทรปาการบ้างสมุทรสงครามบ้างพิศนุโลกบ้าง

หลายคนก็เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะลุงลุงเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ค่ะ
รวมทั้งที่ทำงานเคยเจอเหมือนกันลุงก็บอกว่าอยู่เชียงใหม่บ้าง
อยู่สมุทรปราการบ้างซึ่งมันก็ไม่ซ้ำกันนะฮะทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวโพสต์ออกไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังเฟซบุ๊คลายหนึ่งแสดงตัวว่าเคยช่วยลุง
วันที่๒๒มิถุนายนก็เคยไปเจอลุงนั่งกินข้าวเปล่าเหมือนกัน
อยู่หน้าตึกบางนาธานีนะฮะก็เลยให้เงินคุณลุงไปหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ซื้อน้ำซื้อขนมให้
ให้พี่วินเนี่ยไปส่งคุณลุงนะเพราะสงสารแล้วเอาน้ำดื่มไปให้อีกสองขวด
แต่ตัวเขาก็ยืนยันว่าเขาอยากช่วยไม่ได้คิดอะไรเพราะช่วยด้วยใจอยากช่วย
แม้ลึกจะรู้สึกว่าถูกหลอกก็ตาม
แต่คนช่วยมันก็อิ่มใจเพราะน้ำแค่ขวดนึงเงินแค่ร้อยหนึ่ง
มันก็ไม่ได้มากมายอะไรว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
นักข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับคุณก้อย
คุณก้อยเป็นคนที่รับช่วงต่อที่ไปส่งคุณลุงจากบขศพิศนุโลก
ไปส่งที่บ้านที่อำเภอนครไทย

คุณก้อยก็บอกว่าตอนนั้นไปรอรับลุงตอนตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่ง
จนถึงเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สามกรกฎาคม
แล้วก็เลยส่งคุณลุงขึ้นแท็กซี่
แล้วก็มีผู้ใจบุญอีกคนนึงชื่อว่าคุณมิวกี้เนี่ยเหมาให้
ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปส่งลุงที่บ้าน
แต่พอใกล้ถึงบ้านลุงเพชรขอให้แท็กซี่
ย้อนกลับไปส่งที่สพนครไทยแทน

คุณลุงพอจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง

ทราบว่ามีญาติของลุงที่อยู่ระแวกนั้น

แต่ลุงเพชรเนี่ยมีปัญหากับคนที่บ้าน

คุณลุงก็เลยขอไม่เข้าไปที่บ้าน

ย้อนกลับไปที่อำเภอบางกระทุ่ม

ซึ่งยินดีรับลุงเอาไว้ทำสวนแล้วอยู่ด้วยกัน

เงินไม่เอานะคะยื่นเงินให้ไม่ไม่รับ เอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า

ลุงเพชรเนี่ยไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะ
เพราะมีญาติมีพยานบุคคล
มีสถานที่คือบ้านเขามีอยู่จริง

ก็ทำให้ไม่สามารถเข้าไปที่บ้านได้

ที่พูดไม่ตรงเพราะว่าลุงก็อายุเยอะแล้ว